เมื่อวานนี้เข้ามาในรายการเรื่องนี้ต้องขยายมาที่บันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ

รอบนี้เนี่ยเขาบอกเลยขนทัพนักแสดงกันมาฮากันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็
บอกเลยว่าเรื่องนี้การันตีความสนุกเต็มอิ่มกว่าภาคกรอีก
อยากจะให้คอหนังทุกคนไปติดตามวันนี้รอบสื่อด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เจ้าตัวยังเมาส์มอยถึงเรื่องเรียนแล้วก็สถานะหัวใจด้วย

อันนี้น้ำแข็งผู้ประกาศบันเทิงคนใหม่หรือเปล่าเอ่ย

มีคนเข้ามาจีบมีแบบทักไอจงไอจีอย่างนี้มีไหม

ยังได้เจอกับน้องแพทย์บ้างไหม ได้คุยกันบ้างปะ อืมแล้วเรื่องเรียนล่ะคะ ไม่เจอครับ ไม่ได้คุยครับ
เราเคยบอกว่าเออเราจะไปเรียนต่างประเทศตอนนี้ยังไง
คือตอนนี้เราดูโปรเจกต์ของปีหน้าก่อนว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้าง
คือยังไม่พับโครงการเรื่องเรียนซะทีเดียวใช่ไหมคะ?
ยังไม่ใช่ที่เดียวครับแต่ผมแค่ลดความเป็นไปได้ที่จะไปลง
ลดความเป็นไปได้ที่จะไปแต่ก็ยังไม่พับเนาะ
เพราะว่าน้องเขาก็มีแพลนไว้แบบนั้นอยู่แล้วนะคะ
ใช่คือก่อนหน้านี้น้องเขามีแพลนว่าจะไปเรียนต่างประเทศ
กับอดีตคนเคยรักตอนนี้ก็พับโครงการเอาไว้ก่อนไง